คุณผู้ชมถึงเวลาแห่งความสุขแล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะ
เกะกะกองถ่ายของเรานะคะจะพาไปดูนักแสดงค่ายนาดาวนี่แหละ

กับซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องบาลับ

แต่เป็นการไปเกะกะแบบว่าห่างนะ
จะเป็นยังไงนะคะไปชมเลยค่ะกับช่วง
เกะกะกองไทย

กับ งานของนาดาวเนี่ยค่ะ

แบ็คเอา บาร์ลับไม่มีในโลก มารับไม่มีในโลก
พี่เขายังไม่ตายมึงเรียกรถพยาบาลดิ
พวกเราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่
มึงกูคุ้นๆว่าเราเข้าทางนี้ปะ
สุดท้ายที่แกจำได้คืออะไร

เขามีเรื่องลับที่ไม่ลับ
ที่จะบอกเราแบบลับได้หรือเปล่า

เขามีเรื่องลับที่ไม่รับ
เราสามารถบอกเราแบบลับได้หรือเปล่า?
รับเยอะมันจะคมนะ นี่นะคะ การสัมภาษณ์ก็คือว่าเราต้องอยู่ใจกัน น้องกัปตัน
หล่อจังเลย เจอตั้งนาน ใช่
พี่ก็ยังเป็นตุ๊ดเหมือนเดิมเลย
โอ้ย มีคำถามแบบ
พี่กัปตันมีความลับ

ความลับแล้วบอกพี่ลับๆได้ไหม ผมรักพี่ค่ะ นี่กัปตันได้ไป คำถาม

วีกล้องนี้นะครับ น้องวีมีความลับที่ไม่เป็นความลับแล้วบอกพี่ลับๆได้ปะ
ที่ไม่เป็นความลับ แล้วสามารถบอกพี่ลับๆได้
ปะ ก็น่าจะมีแหละค่ะ อย่างเช่น ลิชอบดูคลิปบีบสิว อาทิเช่น จริงเหรอ ก็ได้นะ บีบ เลยนะ
สิวเออเลิศ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้

อย่างตอนนี้ก็ติดเกม The Sims อะไรเงี้ย ใช่ อ๋อ

พี่โอบ พี่โอบมีความลับที่ไม่เป็นความลับแล้วบอกพี่ลับๆได้ไหมคะ

คนเท้าแบน เท้าแบน ใช่ ปกติเท้าคนจะมีอุ้งเท้าอย่างเงี้ย อ๋อ

แบนแบบแบนติดพื้นอะและทีนี้มันเลยทำให้แบบเราจะชอบปวดหลัง

ไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้องเขาจะตอบดีมากเลยนะคะ
ความลับอะไรนะที่ไม่เป็นความลับแล้วบอกลับ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เย้